ผู้ชมครับไปดูชะตากรรมที่เกิดขึ้นกับเด็กชายคนหนึ่ง
อายุเพิ่งหนึ่งปีหกเดือน นะฮะเมื่อวานน้องเนี่ย ค่ะ
ถูกพบเป็นศพนะครับอยู่ในบ้านเช่าที่ถนนพุทธบูชา
ซอยสี่สิบสี่แยกสิบเอ็ด แขวงบางมดเขตทุ่งครุกรุงเทพ
ท้องที่สอนอราชบุรณะ ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
หลังจากได้รับแจ้งนะครับสภาพศพของเด็กคือไม่สวมเสื้อผ้า
ใส่เพียงผ้าอ้อมสำเร็จรูปเสียชีวิตอยู่ที่พื้นบ้าน
มีร่องรอยฟกช้ำที่ใบหน้าโดยเฉพาะแก้มทั้งสองข้าง
แขนทั้งสองข้างด้วย ในที่เกิดเหตุมีพ่อของเด็ก
เป็นชายอายุสี่สิบเจ็ดปีสมมุติว่าชื่อในนกก็แล้วกัน
นะฮะเขาเลิกกับภรรยาก็คือแม่ของเด็กไป
ตอนนี้เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับเป็นพ่อแท้ของเด็กคุมตัวไปนะฮะ
มีญาติอีกสามสี่คนที่พักอยู่รวมในบ้านหลังเดียวกันด้วยนะฮะ
นำไปสอบปากคำสุดท้ายเนี่ยเค้นไปเค้นมานะครับ
ท่านผู้ชมครับพบศพเมื่อวานนะ คือสภาพศพเด็ก ค่ะ
ชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ยมีกระโหลกด้านหน้าแถวหน้าผากร้าว
ถูกของแข็งกระแทกอะไรเลือดคลั่งในสมองอะไรพวกนี้
คือถูกทำร้ายร่างกายแน่ฮะ วันนี้สอนอราชบุรณะบอกว่า
เค้นสอบพ่อของเด็กจนยอมรับสารภาพว่าลงมือฆ่าลูกชายของตัวเองจริง
โดยอ้างนะครับบอกว่าเครียดเนื่องจากตกงาน
ไม่มีใครจ้างไปเป็นช่างเชื่อมเหมือนแต่ก่อนแล้วภรรยาก็หนีไปตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้ว
ตัวเขาต้องเลี้ยงลูกสองคนเพียงลำพังลูกคนโตเป็นเด็กผู้หญิงอายุสามขวบ
ลูกคนเล็กเป็นผู้ชายอายุหนึ่งปีหกเดือนก็คือเด็กที่เสียชีวิต
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปทำแผนนะครับท่านผู้ชมครับที่จุดเกิดเหตุนั่นแหละ
จุดที่เป็นดาดฟ้าที่ถูกดัดแปลงเป็นห้องนอนของผู้ชายคนนี้กับลูก
โดยเขาอ้างตอนทำแผนนะครับบอกว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
คือเช้าสองมิถุนายนเสพยาบ้าไปสามเม็ด เนี่ยที่อ้างว่าเครียดตกงานเมียหนีเลยเนี่ย ค่ะ
เอาจริงนี่คือเสพยาบ้าไปสามเม็ด นะทำให้แบบมันรู้สึก เมายาบ้า
ตื่นตัวอะไรทั้งวันตกดึกหลับไปกระทั่งตีหนึ่งตีสองเข้าสู่สามมิถุนายนแล้ว
ลูกชายคนเล็กเนี่ยตื่นแล้วลุกมาจากที่นอนเดินเข้ามาหา
ร้องจะกินนมด้วยความขาดสติโมโหที่ลูกเนี่ยมากวน
ผลักลูกล้มลงศีรษะด้านหลังเนี่ยก็เลยไปฟาดผนังห้องไปครั้งหนึ่ง
จากนั้นได้ใช้มือเนี่ยพลิกตัวลูกขึ้นมาแล้วก็จับทำร้ายลูกอะไรประมาณอย่างนี้ฮะ
จนลูกเนี่ยแน่นิ่งไปนะครับรุ่งขึ้นเนี่ยในนกเนี่ยบอกว่าก็ออกไปหาปลา
เพื่อเอามาทำกับข้าวกินตามปกติจนสิบโมงเช้ากลับมาถึงบ้าน
ลูกสาวคนโตอายุสามขวบเนี่ยตื่นแล้วแต่ลูกคนเล็กที่ถูกตัวเองเนี่ย
ฟาดทั้งตีทั้งทำร้ายตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยก็ยังนอนไม่ได้สติ
ขวดนมที่ชงเอาไว้ไม่มีร่องรอยถูกดื่มกินก็เลยเข้าไปเขย่าตัวลูกดู
พบว่าเสียชีวิตไปแล้ว ค่ะ

ลูกร้องใช่ไหมว่ายังไง
หิวนมเหรอ หิวนมแล้วลูก หิวนมอืม ลุกขึ้น
เราหงุดหงิดยังไง โมโหเรื่องอะไรหงุดหงิดเรื่องอะไร ฮะเสพยา อืมแล้วทำไง ปัด เสพยา ปัด

เสร็จก็คือด้านหลังก็โขกไป

ถูกไหม แล้วไงต่อเอา ทำไงต่อเราลุกมาก่อนไง ยังไง
ตอนนั้นเราลุกขึ้นมาแล้ว ลุกขึ้นมา จับ ลุกขึ้นมาอ่าแล้วจับยังไง จับเอามือจับเอามือจับ จับโข จับบริเวณไหนของลูกจับบริเวณไหน จับจับค้างไว้
จับเป็นไหนอะจับเป็นคอเด็กนะ

ตกแรงนะ ตกกี่ครั้ง ครั้งเดียว ครั้งเดียว ครั้งเดียว

หรือว่าให้กินนมหรือว่าไง มีอะไรขอโทษเลยไหม เสียใจอะไรไหม เสียใจครับ

ไม่คิดเลยว่าเขาจะทำ

อยากให้รู้ว่ายังให้อภัยอยู่

ขอให้เขาอยู่ตัวคนเดียว

การอยู่คนเดียวมันเป็นยังไง

มีญาติคนอื่นอยู่ด้วยอีกสามสี่คน
คำถามคือเอาแล้วผู้ใหญ่คนอื่นไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ยิน

คือญาติของผู้ต้องหาเนี่ย

เขาบอกว่าไม่มีใครได้ยินเสียงผิดปกติตอนกลางคืน

ตัวของผู้ต้องหาเขาก็ออกไปข้างนอก

ญาติเนี่ยเข้าไปดูครั้งหนึ่งตอนแปดโมงกว่า

ยังอยู่ในมุ้งก็คิดว่าคงหลับตามปกติ
เพราะปกติเนี่ยทุกวันจะไปปลุก

อาบน้ำกินข้าวกินนมอะไรพวกนี้

อ้าวแน่นิ่งปากเขียวเสียชีวิตแล้ว
เค้นถามพ่อของเด็กถึงสารภาพว่า

ประมาณแปดโมงครึ่งอะก่อนเราจะลงมาข้างล่างอะเราชะโงกหน้าไปดูหลาน ใช่ไหมก็เห็นมันยังนอนกินนมอยู่ เราได้ยินเสียงแค่
กินนมไปเลยนะไม่ต้องร้อง

ดูไงเขารักลูกจะตายตีมันเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วที่พ่อแม่ตีลูก

เพราะว่าขนาดแม่ลูกแม่เขาจะเอาลูกเขาไป

คือไม่มีอะไรเขาก็ทำทุกอย่าง
ที่ว่าได้เงินเพิ่มมาให้ลูกเขานะอ่า

ตอนนี้ทางแม่ของเด็กนะฮะ

ดำเนินการเรื่องของศพของลูกชาย

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็จะสอบสวนเพิ่มเติม